บ้านเราที่มีการประกาศติดตามตัวนักท่องเที่ยวจากแปดประเทศ
แอฟริกาที่มาที่บ้านเรา

เพิ่มมีมาเพิ่มด้วยนะคะสำหรับในช่วงนี้เนี่ย
ซึ่งทางสวบคเนี่ยเขาก็จะเปิดเผยเรื่องนี้นะคะ
วันนี้ที่มีการให้ข้อมูลก็คือว่า
เขาจะแบ่งนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นสามกลุ่มด้วยกัน
ที่เข้าไทยระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด เนี่ยนะคะ มีทั้งหมด สามร้อยสามสิบแปด คนแบ่งเป็น สาม กลุ่ม
คือออกประเทศไปแล้วหกสิบเอ็ดคนคุณนัทพงศ์
แล้วก็มีกลุ่มที่กักตัวครบ สิบสี่ วัน
กลุ่มนี้ไม่ต้องตามตัวแล้วมี๑๐๕คน
แล้วก็กลุ่มที่กักตัวไม่ครบสิบสี่วัน
คนตอนนี้ก็ตามมาได้เพิ่มเติมแล้วนะคะ
กลุ่มนี้คือ๑๓๓คนที่ยังต้องตามตัวนะคะ

โชคดีที่บ้านเรายังไม่มีการตรวจพบเชื้อโอไมครอนตอนนี้
ส่วนนักเดินทางจากทวีปแอฟริกาที่เข้าประเทศมาก่อนหน้านี้
ก็ต้องติดตามตัวเพิ่มอีกค่ะ
ก็มีคนที่เคยเดินทางไปล่วงหน้ามาก่อนแล้ว

ก็ทราบอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร
ก็ให้พื้นที่ท้องที่ได้นำเข้ารับการตรวจสอบ
ผมคิดว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คงก็ต้องระวังตัวเองอยู่แล้วล่ะ
ผมคิดว่านะที่เข้ามาแล้วแล้วยังไม่ได้ออกไปเนี่ย
ตามตัวให้ครบนะครับแล้วก็ตรวจสอบซะ
ว่ามีการติดเชื้ออะไรบ้างหรือไม่อย่างไร
ค่ะทีนี้ก็เป็นที่จับตาดูนะคุณนัทพงศ
ที่กำลังจะมาถึงตกลงจะยังไงนะคะ
ไมครอนก็มาแล้วเราจะต้องกลับไปสู่มาตรการ

อย่าเพิ่งมาไทยนะคะโอไมครอนกลัวไม่ได้กลับบ้านปีใหม่
โอ้โหเนี่ยเขากำลังคุยกันอยู่เลยค่ะ
ว่าตกลงเอาไงดีเดินหน้าหรืออยู่กับที่
หรือกลับไปเข้มข้นเหมือนเดิมนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้สั่งให้สบคเร่งพิจารณาเรื่องนี้เลย
เดี๋ยวเขาจะให้ผู้ประกอบการมาพูดคุยกันค่ะ

หลักก็คงคือถ้าจัดเนี่ยก็อาจจะต้องเป็นกลางแจ้งนะคะ
ในสถานที่ที่ติดแอร์เนี่ยก็อาจจะอาจจะต้องงดเว้น
อันนี้คือความเป็นไปได้นะคะ
ขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะ

วันนี้ได้พูดถึงมาตรการช่วยเหลือเยียวยา

คือแล้วตอนนี้มันก็มีความเป็นไปได้
ที่การผ่อนคลายก็อาจจะต้องเลื่อนออกไปอีก
นายกพูดชัดเมื่อวานขอดูเดือนหนึ่ง

คือที่ผ่านมาเนี่ยคนกลุ่มนี้คือตลอดเลยนะคะ

ใช่เขาบอกวันนี้นะคะวันนี้จะคุยกับผู้ประกอบการ
เกะต้องต้องได้ข้อสรุปเรื่องจำนวนแรงงาน
ได้รับผลกระทบเพื่อที่จะได้ตัวเลข

ในการขอใช้เงินกู้เพื่อเยียวยา
เบื้องต้นเขาคาดว่าจะเยียวยารายละ ห้าพัน บาทนะคะ
เพราะว่าตัวเลขเนี่ยถ้าหากว่ามีคนได้รับผลกระทบหนึ่งแสน
ก็จะใช้เงินประมาณห้าร้อยล้านบาท
ก็ถือว่าคุ้มค่ามากกว่าที่จะให้เปิดให้ผับบาร์เปิดในช่วงนี้
เพราะว่าถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์กลับขึ้นมา
เงินที่ใช้มันจะต้องมากกว่านี้นะคะ
ตัวเลขของเงินเยียวยาก็ออกมาก่อนตอนนี้ค่ะ
ธันวาคมของทุกปีครับเป็นวันสำคัญของผู้ชายอกสามศอกชาวญี่ปุ่น
เพราะว่าเป็นวันขอบคุณภรรยา
ที่ทำงานเหนื่อยหนักทำงานบ้านมาทั้งปี
นักข่าวก็ช่างโยง วันนี้ไปถามท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะ
เกี่ยวกับวันครบรอบขอบคุณภรรยาที่ญี่ปุ่นเขาสามธันวาคมเนี่ย
ถามว่าวันนี้ท่านนายกจะมอบอะไรพิเศษให้อาจารย์น้องภรรยาหรือไม่
นายกตอบว่ายังไงครับ ไม่ใช่เรื่องส่วนตัวของฉันนะ ฉันรักเขาทุกวันอยู่แล้ว ไม่มีวันพิเศษ แล้วเธอน่ะมีหรือยังอะ อย่ามาพูดคนเขามีไอ้คนไม่มีอย่ามาพูด
ด โอเคนะ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีจ้ะ นี่คือบอกว่าเรื่องส่วนตัวนะ

ภรรยา นะคะ นี่รักทุกวัน วันนี้ก็เป็นถือว่าเป็นวันของชายผู้เป็นสามี นะคะ ถ้าชาวญี่ปุ่นเขาก็ต้องขอบคุณกัน แต่ก็เป็นเป็นเรียกว่าเป็นประเพณีที่ดีนะ คุณณัฐพงศ์วันนี้ทำอะไรบ้างคะ ใช่ ครับ อืมครับ เฮ้ยผมว่าน่ารักนะ วันนี้เหรออะถ้าอย่างนั้นขอบคุณเลย ขอบคุณที่เป็นแนวหลังที่เข้มแข็งที่ทำให้ผมทำงานได้เต็มที่ โอ้โหภรรยา
เขาคอมเมนต์มาบอกว่าขอรับคำขอบคุณเป็นแหวนเพชรและเงินสด จะจะจะเร็วไปละจะเร็ว
ก็ถือว่าเป็นวันที่ส่งความรู้สึกดีให้กับการ
เชื่อว่าภรรยาทุกคนก็ได้รับคำขอบคุณก็